คุณพ่อของน้องเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบคนหนึ่งเนี่ย
พาลูกสาวดามคอมาเลยนะคุณมิ้ว
ดามคอมาเลยมาพบกับคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ

เล่าเรื่องราวให้คุณเอกพบแล้วก็ทีมข่าวของเราฟัง
บอกโอ้โหที่ลูกสาวต้องดามคอแบบนี้
เพราะลูกสาวตกอาธจันทร์หรือว่าสแตนเชียร์
ตกมาจากชั้นสองนู่นสูงก็เกือบสองเมตร
ลูกสาวตกลงมาแต่คุณครูที่โรงเรียนไม่พาไปหาหมอ

พอคุณพ่อมารับช่วงเย็นลูกสาวบอกว่า
หนูปวดหัวค่ะพ่อหนูตาจะมองไม่เห็นแล้วเหมือนตาพร่า
คุณพ่อก็เลยสอบถามว่าลูกไปไหนมาทำอะไรมา
ลูกสาวบอกว่าตกสแตนเชียร์
คุณพ่อก็เลยรีบ พาไปหาหมอเพราะอะไรคุณให้ ลูกผมกินตั้งแต่ตอนนั้นเลย

อาการตาพร่าตามัวมันมีผลต่อเรื่องของสมองนะ
คำถามคือทำไมไม่รีบส่งน้องไปโรงพยาบาลทันทีไง
แล้วมันก็มีเรื่องมีราวนะฮะที่เวลาติดต่อสอบถามจากผอโรงเรียน
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้รู้ว่าผอโรงเรียนพูดว่าอะไร ค่ะ
ส่วนสภาพบอบช้ำของเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบนะฮะ
ซึ่งคุณพ่อก็คือคุณพ่อปะนดวงสวาสตร์อายุ สี่สิบหก ปีนะฮะ
พาลูกสาวที่ดามคอคนนี้กับภรรยาเข้าร้องทุกข์
กับนายเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด

หลังจากลูกสาววัยเพียงเจ็ดขวบเป็นนักเรียนชั้นป
โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งย่านสุขาพิบาลสองนะคุณ
พลัดตกจากสแตนเชียร์หรือว่าอัธจันทร์ชั้นสอง
ความสูงจากพื้นประมาณสองเมตรนะฮะอัธจันทร์อันนี้นะฮะ
จนศีรษะกระแทกพื้นตกในคาบเรียนวิชาภละ
แต่ทางโรงเรียนทางครูพระไม่มีการแจ้งผู้ปกครองให้ทราบ
และไม่พาส่งโรงพยาบาลกระทั่งพ่อไปรับลูกหลังเลิกเรียน
ลูกสาวอย่างที่บอกบอกว่าปวดหัวและตามันพร่ามัว
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังทั้งหมดว่าตกจากสแตนเชียร์
จากนั้นพ่อเนี่ยโอ้โหเป็นทุกข์ใจเลยนะฮะ
ต้องรีบพาไปโรงพยาบาลครับแล้วทีนี้ก็ให้คุณหมอเนี่ย
เอ็กซาเรย์สแกนสแกนสมองแต่ทีนี้ฮะก็ต้องมีการติดต่อเรื่องของ
สิทธิประกันภัยกับทางโรงเรียนซึ่งจริงโรงเรียนเขาต้องทำประกันไว้ให้กับเด็กนักเรียนนะ
แต่ผอต่อว่าพ่อ บอกว่าทำไมติดต่อธุระไม่เป็นเวลา
คุณผู้ชม ไม่เป็นเวลาแถมกล่าวหา
ผู้ปกครองไม่ได้จ่ายค่าประกันให้บุตรสาว

เบื้องต้นนะคุณเอกพบเหลืองประเสริฐนะฮะ
แนะนำให้ทางคุณพ่อไปแจ้งความเลยครับ
แจ้งความกับตำรวจในพื้นที่

ผู้เป็นพ่อก็คือนายปะนดนะฮะไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
ไว้ที่สนอุดมศุกร์เรียบร้อย
คุณพ่อเล่าเหตุการณ์ให้ทีมข่าวของเราฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุคือวันที่สี่สิงหาคม
เขาเดินทางไปรับลูกสาวที่โรงเรียนช่วงสี่โมงครึ่ง
ลูกสาวก็เล่าให้ฟังแหละว่าลูกมีอาการปวดหัว
เมื่อเขาเปิดดูตามร่างกายเมื่อกี้อย่างที่เห็นนะฮะ
มีรอยช้ำตามแนวกระดูกสันหลังเลยนะคุณนะ

นี่มีทั้งรอยแผลรอยช้ำข้างหลังแผลที่กลางหัวก็มี

หนูตกจากสแตนเชียร์ชั้นสองในคาบวิชาภาระศึกษา
คืออาจจะนั่งกันอยู่นะกับเพื่อนนักเรียนนะคุณ
และตรงสแตนมันไม่มีขอบกั้นนี่คุณขอบข้างๆอะ นี่ไงสภาพเป็น
แบบนี้ค่ะ เออแล้วพอเบียดเบียดกันเด็กขึ้นเบียดกัน
ตกครับ ตกมาขอบข้างเนี่ยนะฮะ
หลังจากนั้นครูพระก็ไม่พาลูกสาวไปส่งห้องพยาบาล
มีเพียงเพื่อนคุณเพื่อนเด็กปหนึ่งเนี่ยฮะ
พาไปหาแม่บ้านเพื่อปฐมพยาบาล
แม่บ้านทำไงรู้ไหมคุณ แม่บ้านเนี่ยหายามาทา
ยาอะไรรู้ไหมฮะยาไอ้แมลงสัตว์กัดต่อยเนี่ย

แม่บ้านก็ไม่รู้ไงว่าเด็กเจ็บเด็กอะไร
ทาให้เด็กแล้วก็เอาน้ำแข็งประคบ
แต่ว่าลูกสาวอาการไม่ดีขึ้น
หลังจากนั้นนะลูกสาวก็ต้องไปเรียนอีกในคาบวิชาอื่น
กระทั่งเลิกเรียนนะฮะพ่อมารับที่โรงเรียน
พ่อถึงได้ถามไทยและถึงได้รู้นะฮะ
และทีนี้ครับพ่อบอกโรงเรียน
ทำไมไม่โทรแจ้งทางผู้ปกครองให้ทราบ
พ่อมารับลูกต้องมาบอกเองนะฮะ
ฟังเสียงผู้เป็นพ่อหน่อยนะครับ คือโรงเรียนมีมาตรการสวยเลยครับ หนึ่งถ้าเด็กเกิดอุบัติเหตุส่งโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้า เด็กเกิด เกี่ยวกับ
สติส่งโรงพยาบาลสิรินธร หัวกระแทกพื้นส่งโรงพยาบาลเอกชนทันทีแต่ลูกผมไม่ได้เข้ามาตรการนั้นเลยครับ ที่โรงเรียนวางมาลูกผมหัวกระแทกพื้น
การโทรหาผู้ปกครองที่คุณครูท่านผอบอกมาก็ไม่มี

จนผมต้องมารับลูกสี่โมงครึ่งเหตุเกิดสองโมง
แล้วถ้าลูกผมมีเลือดไหลในหัววันนั้น

ใช่คุณพ่อตั้งคำถามได้ถูกต้องแหละ

ทีนี้เมื่อพ่อกับแม่พาลูกสาว

คุณหมอก็บอกว่าต้องสแกนสมองนะ
คุณแม่ก็เลยตัดสินใจติดต่อไปที่โรงเรียน
ให้ประกันชีวิตไงคุณประกันของโรงเรียนเนี่ย

ทางคุณแม่ก็เลยสอบถามไปช่องทางไลน์กลุ่ม

มันเป็นประเด็นที่ว่าพอเราเราหาหมอเรียบร้อยใช่ไหมคะ
คุณพ่อเขาก็ไปชี้แจงในกระดานว่า
เหตุการณ์เป็นแบบนี้แบบนี้ผมแค่ต้องการถามเลขกรมทัน
แล้วอีกอย่างหนึ่งกรมทันเนี่ย
ผมก็ไม่ทราบเลขอะไรตอบคุณหมอไม่ได้อะไรอย่างนี้
คุณผอก็เลยเข้ามาไฟ่กันกับทางคุณพ่อเลย
ถามว่าประกันจ่ายหรือยัง
คุณกลัวที่จะไม่ได้เคมเหรอ
คุณกลัวว่าเขาจะไม่รักษาลูกคุณอะไร
ก็ได้เบิกอยู่แล้วเพราะโรงเรียนสำรองจ่ายก่อน
คำพูดนี้จริงแล้วมันไม่ควรออกมา
โอ้โหคุณผู้ชมฮะความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่จะเป็นยังไงนะ
คือเรื่องนี้มันมีปมอยู่เรื่องหนึ่งครับคุณพ่อเนี่ยเคยเป็นศิษย์เก่าที่โรงเรียนแห่งนี้ตั้งแต่เด็กเรียนมาจนโตแล้วก็อยากให้ลูกสาวอยู่โรงเรียนแห่งนี้และทีนี้ฮะคุณพ่อเนี่ยก็เลยจริงๆได้รับ
การอุปการะจากท่านผู้มนวยการในการดูแลมาตลอดนะ

ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แล้วคุณพ่อก็ไปไฟ่
ไฟ่หรือไปไฟล์กันในกลุ่มไลน์นะ
เพราะคุณพ่อกลับไปโพสต์ในไลน์อีกครั้งหนึ่ง
เพื่อชี้แจงเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับลูกสาว
แล้วก็ต่อว่าคุณพ่อยังกล่าวหาว่าพ่อแม่คู่นี้
แล้วพอบอกว่าเดี๋ยวจะต้องตรวจสอบนะ
ค่านั่นค่านี่ค่าเทอมว่าคู่นี้จ่ายหรือยัง

แต่ก่อนก็เคยอยู่โรงเรียนนี้ก็เคยช่วยเหลือกันไว้
แต่ทำไมคราวนี้มาทำกับพอแบบนี้
คุณพ่อบอกว่าพอต้องแยกแยะนะ
เรื่องเก่าเรื่องบุญคุณเรื่องอะไรไม่เคยลืม
แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องของการทำไมไม่ส่งเด็กไปโรงพยาบาล
อันนี้สำคัญมากนั่นคือชีวิตของเด็กนะครับ
พ่อแม่บอกว่าความจริงก็จ่ายไปแล้วนะ
ค่าประกันมีหลักฐานการโอนเงินจำนวนสี่ร้อยบาท
ผู้มนวยการโรงเรียนก็ยังต่อว่าในกลุ่มไลน์อีกนะครับว่า
จะเรียกร้องไปทำไมในเมื่อลูกก็จ่ายค่าเทอม

ที่ทางผอมีบุญคุณต่อลูกของเธอ

เรื่องนี้คุณพ่อชี้แจงว่าที่จ่ายค่าเทอมให้ลูกสาวไม่เท่าคนอื่นนั้น
เพราะผมเองเป็นสิทธิ์เก่าที่โรงเรียนแห่งนี้

ทางโรงเรียนเคยเห็นใจและลดค่าเทอมให้
แต่ยืนยันนะว่าได้จ่ายค่าประกันให้กับลูกสาวเรียบร้อยแล้ว

คุณพ่อหรือว่านายปะนดแล้วก็ผู้เป็นแม่
ได้พาลูกสาววัยเจ็ดขวบลาออกจากโรงเรียน
ลาออกจากโรงเรียนตั้งแต่วันที่หกสิงหาคม
หลังเกิดเรื่องคือวันที่สี่สิงหาคม
ขณะที่ทางโรงเรียนนะไม่ได้เคยติดต่อมารับผิดชอบอะไรเลย
เรื่องค่าเสียหายแม้จะผ่านมาแล้วเกือบสิบวัน

คุณผู้ชมคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาเยอะมาก